ไปประสบอุบัติเหตุชนท้ายกับรถ เอส ยู วี เสียหลักพุ่งข้ามเลนไปเลยนะคุณผู้ชมฮะ แล้วยัง ค่ะ
โดนกระบะชนซ้ำอีกแต่ว่าอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นแถวปากซอยของบ้านพยาบาลที่เข้าไปช่วยเหลือครับ

นี่แหละครับวินาทีที่พยาบาลสาวคนนี้กำลังปั๊มหัวใจอยู่เลยคุณผู้ชมฮะ
ช่วยชีวิตนายฉลวยเหวขุนทศอายุ สี่สิบหก ปีพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวที่ประสบอุบัติเหตุ
ตรงนี้คือถนนพดุงพาณิชย์เยื้องห้าแยกกกโพเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
ตัวนายฉลวยเนี่ยโอ้โหเจ็บสาหัสคุณผู้ชมตอนแรกหมดสติไปแล้วไม่มีชีพจรครับ
ระหว่างรอรถพยาบาลเนี่ยมีพลเมืองดีเป็นพยาบาลมาให้การช่วยเหลือครับ
โอ้โหรถก็ขับกันไปขวักไขวเลยนะ
สุดท้ายนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดได้ทันเวลาแต่
อาการก็น่าห่วงครับคุณผู้ชมขาสองข้างนี่หักผิดรูป
ปอดแตกกระดูกคอหักอยู่ในห้องไอซียูครับ
พยาบาลพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ย
ชื่อนางสาวจิราพรเล่าให้ฟังว่า
อุบัติเหตุครั้งนี้มันเกิดขึ้นหน้าปากซอยบ้านเธอเลย
สามีเธอวิ่งมาบอกว่ามีคนเจ็บมีคนเจ็บนอนอยู่กลางถนนเนี่ย
เธอรีบออกไปดูครับพบว่าตัวคนเจ็บไม่มีชีพจรแล้ว
แล้วก็มี กู้ภัยมาช่วยผลัด กันปั๊ม หัวใจระหว่างรอรถ พยาบาลเราก็ถามว่ามีอุปกรณ์ เดินรถไหม แจ้งเหตุหรือยัง
คุณจิราพรบอกเธอภาวนาเลยนะขอให้คนบาดเจ็บอาการปลอดภัย
หายเป็นปกติในเร็ววันครับ
คิดว่าจะไปดูเหตุเฉยๆนึกว่านึกว่ามีคนไปช่วยแล้วทีนี้ ไปดูที่
เกิดเหตุแล้วมีน้องกู้ภัยคนหนึ่งที่รู้จักกันเขาช่วยอยู่คนเดียว
เราก็ถามว่ามีอุปกรณ์ในรถไหมเขาแจ้งเหตุหรือยัง บอกว่าแจ้งเหตุแล้วแต่ยังไม่มี
ปกรณ์เดินรถก็เลยเปลี่ยนจับคำชีพจรแล้วมันคนไข้ชีพจรไม่มีนะ
ค่ะ ก็เลยปั๊มช่วยน้องนะคะสลับกันกับพี่พี่ผู้ชายคนหนึ่งที่ใส่หมวกนี่บอกว่า
เป็นพยาบาลอยู่จุลิเวศ ก็เลยสลับกันแล้วก็ให้น้องที่เป็นกู้ภัยนี่ อืม
ก็ชีพจรเต้นเบานะคะ คือมาตามแรงปั๊ม
ที่โดนมอเตอร์ไซค์ของคุณฉลวยเนี่ยชนท้ายเข้าไป
มีกระบะคันหน้าเขาอีกคันหนึ่งเบรกก่อน

มาพุ่งชนอัดท้ายรถของเขาอย่างแรงเลย

เขาก็ลงไปให้การช่วยเหลือทันทีเหมือนกัน
ก็ดูข้างหน้ามันเหมือนรถมันติดนะครับพี่
เขาข้างหน้าเขาก็เบรกกระทันหันกันผมก็เลยกดเบรกก็

มอเตอร์ไซค์ก็น่าจะมาแรงแล้วก็ชนท้ายผม
แล้วก็ถลายมาฝั่งตรงข้าม
ท้ายก็เสียหายไปพอสมควรครับใกล้กันมีมอเตอร์ไซค์ของผู้บาดเจ็บครับ
เป็นเวฟสีดำล้มอยู่กลางถนนแล้วก็มีกระบะสีขาวด้วย
จอดห่างออกไปห้าสิบเมตรมีรอยเฉียวชนด้านหน้าก็พังไปเหมือนกัน
ตำรวจก็เลยถ่ายภาพเก็บไว้เป็นหลักฐานครับ เบื้องต้นจะสอบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์
แล้วก็เชิญคนขับคู่กรณีทั้งสองคันเลยนะครับมาสอบปากคำดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ก็คือคนขับทั้งกระบะสีขาวแล้วก็ เอส ยู วี สีขาวนะครับ ค่ะ